สิบหกนาฬิกาห้าสิบสองนาทีคุณผู้ชมครับ

คือไฟมันไหม้หลังหนึ่งคุณผู้ชม
ไฟมันไหม้หลังหนึ่งบ้านต้นเพลิง
นะฮะไม่มีน้ำไม่มีแผนเผชิญเหตุหรือยังไง
ไอจากไหม้หลังเดียวไหม้เป็นสี่หลังครับ
หมดครับคุณผู้ชมฮะไฟขนาดนี้จะเหลือเหรอ
โอ้โหเจ้าของบ้านหอบฮิ้วของหนีกันครับคุณผู้ชมฮะร้องไห้
คือทีแรกเขาบอกมันไหม้หลังเดียวแต่ชาวบ้านอ้างว่าเจ้าหน้าที่เทศบาลไม่มีความพร้อมเลย
คราวนี้ไหม้สี่หลังติด เรื่องมันเกิดเมื่อวานนี้ช่วงเที่ยงครับ
ไฟไหม้บ้านสี่หลังนะครับที่บ้านนาเสมิงอำเภอดอนตาน
ในบ้านแต่ละหลังมีทรัพย์สินทองรูปภัณฑ์เงินสดจำนวนมากครับ

หลังจากไฟสงบนะครับชาวบ้านก็สงสัยการทำงานของเทศบาลสเมงนาสเมงครับขออภัย
คุณยายหลิงอายุเจ็ดสิบสองปีท่านบอกว่า
บ้านต้นเพลิงน่ะบ้านญาติกันนี่แหละ
ตอนโทรแจ้งมันไหม้หลังเดียวพอรถดับเพลิงมาถึง
ทำไมไม่ฉีดน้ำเขาบอกเอาน้ำไม่มี

คือมาแล้วแต่ไม่มีน้ำ
พอรถดับเพลิงมาจากที่อื่นมาถึงแล้วนะครับ
มันไม่ทันแล้วเนี่ยมันไหม้ไปสี่หลังลามไปสี่หลังแล้วไม่เข้าใจจริงคุณยายว่า
ถ้ามีน้ำมันจะฉีด
ทันนะไม่หลังเดียวถ้าถ้ารถมาฉีดน้ำล่ะ เขาไม่ได้ฉีดมาถึง

ไม่ได้ช่วยแม่ได้เลยว่า
แม่ว่าฉีดฉาดน้ำใส่ให้แม่ด้วย

เพิ่นก็ชะมอยอยู่
แล้วเขาให้เหตุผลกับแม่ว่าไงถึงไม่ฉีดน้ำฮะ

รถไม่รู้ว่าจะเอาไหว้ทำไม

แม่อ่อนใจเลยแม่พูดอะไรไม่ได้เลย
เพราะว่ารถแม่ก็ดีใจว่ารถมาแล้ว
แม่ก็คงจะไม่ได้เสียหายหลายนะนะครับ
แต่รถมาก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
เข้าใจคุณยายเลยนะดีใจที่รถมาแล้ว
แต่รถมาแล้วทำอะไรไม่ได้ก็ต้องมองบ้านถูกไหมอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ครับอันนั้นเป็นความเข้าใจและความรู้สึกของชาวบ้านนะ

นายกอบตนาเสมงเนี่ยออกมาชี้แจงเลยบอกว่าไม่ใช่ไม่มีน้ำ
แต่รถคันนั้นมันเป็นรถอเนกประสงค์นะครับ
มันเป็นเครนก็ได้เป็นกระเช้าก็ได้ดับเพลิงก็ได้ในคันเดียวกัน
มันอาจจะมีความขัดข้องหัวจ่ายมันเสีย
แต่ช่วงนั้นก็รีบประสานอบตข้างเคียงให้มาช่วยดับไฟแล้วนะ
ขณะที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับก็มาให้ความช่วยเหลือชาวบ้านมอบถุงยางชีพของอุปโภคบริโภค
หลังจากนี้คงต้องลื้อถอนกันล่ะแล้วก็ฟื้นฟูนะครับ
ฟื้นฟูได้เมื่อไหร่ก็คงจะให้ชาวบ้านกลับไปปลูกสร้างบ้านกันได้อีกทีครับ
คงต้องช่วยชาวบ้านกันเลยนะคะ